บังเอิญถ่ายติดเหมือนกันนะครับ
คือจะถ่ายวิวทางด่วนยามค่ำคืนบนท้องถนน

ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์นะครับ
รถส้นกันไหมอู้เครื่องดับเลย
โอ้โหอย่างนี้ถ่ายได้จังหวะพอดีเลยนะครับ

คุณใครจะไปรู้ เป็น คุณคุณรู้อุบัติเหตุล่วงหน้าไหม ใช่ ค่ะ

แต่เนี่ยคนเจ้าของคลิปเขาหยิบโทรศัพท์ออกมา

บรรยากาศการจราจรบนทางด่วน
ทางพิเศษเฉลิมมหานครฝั่งมุ่งหน้าท่าเรือ

แต่ขณะแพนกล้องไปอยู่ดีเห็นรถขาวไหมฮะ
โอ้โหพุ่งมาเลยมาชนคันอื่น
คันอื่นก็โดนชนกระแทกกันไปกระแทกกันมาแบบนี้
สรุปอุบัติเหตุมีรถที่ถูกชนทั้งสิ้นห้าคันนะครับ
หลายคนได้เห็นคลิปนี้พากันอึ้ง

อุบัติเหตุมันอาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเวลา
แต่อึ้งตรงที่ว่าคนถ่ายเหมือนมียานทิพย์

ได้มุมภาพเป๊ะในจังหวัดรถชนกัน
เป็นหลักฐานพอดิบพอดีเลยนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามคนถ่ายเขาก็ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์นะ
ผมไม่ได้อยากให้เกิดอุบัติเหตุนะ

แต่คุณดูสิอุบัติเหตุเกิดได้เกิดทุกที่ทุกเวลาจริงนะครับ